โฟเฟอร์แท็กซี่นะคะคล้ายกับเอ๊ะคลั่งหรือเปล่า

ชาวเน็ตงงว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

ประหนึ่งว่าเป็นรถสิบล้อเหมือนกัน

กำลังขับแท็กซี่เนี่ยเข้าพุ่งชนกับรถสิบล้อ

ก็ได้พบกับตำรวจที่อยู่ด้านนอกประตู

ซึ่งเจ้าของคลิประบุข้อความเพียงสั้นๆนะคะ บอกว่าเหตุเกิดที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ด้านบริษัทเจ้าของพื้นที่ที่
ตุนะคะเปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ตัวเองเห็นรถแท็กซี่คันนี้ขับเลี้ยวเข้ามาในบริษัท แล้วก็วนหาทางออก
จังหวะนั้นเนี่ยมีรถสิบล้อขับเข้ามาขวางประตูพอดีเลยค่ะ
แล้วก็รถแท็กซี่ไม่ยอมหลบให้มีแต่ถอยรถแล้วก็พุ่งชนรถสิบล้อ
โดยที่ห้ามแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะคะ ระหว่างนั้นก็ได้โทรแจ้งตำรวจด้วย
ซึ่งทางตำรวจก็อยู่ระหว่างที่กำลังตามหารถแท็กซี่คันนี้อยู่พอดี
เนื่องจากก่อนหน้านี้รถแท็กซี่ได้ไปเฉียวชนรถคันอื่นมาก่อนด้วยค่ะ
ขณะที่ร้อยตำรวจโทจรรย์กระจ่างแจ่มรองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรท่ามกาเจ้าของคดีเปิดเผยนะคะ
ว่าตอนที่โชเฟอร์แท็กซี่มาที่โรงพักเนี่ย
ก็ไม่มีท่าทีบ้าคลั่งอะไรเป็นคนปกติสติดีไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งเรื่องนี้ทั้งคู่กรณีและผู้เสียหายสามารถไกล่เกลี่ย
แล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ทางตำรวจได้แจ้งปรับข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ซึ่งจากการสอบถามหญิงผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ย
ก็เล่าแค่ว่านำรถแท็กซี่ของลูกชายที่เช่ามาขับ
เพื่อพาลูกสาวไปโรงพยาบาล

ใช่บอกแค่นี้แล้วอ่านไปก็แล้วทำไมถึงขับชนนะ
แต่เขาไก่เกลี่ย กันแล้วเราควรจะ สืบต่อไหมหรือยังไงดี อ้อ